เรื่องราวที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสพบางปะกง

เขาไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งวัยยี่สิบปี
กำลังวิ่งอยู่ข้างถนนเลยนะคุณ
วิ่งไปร้องไห้ไปขอความช่วยเหลือไป
ทีนี้ตำรวจเจ้าหน้าที่เองก็พยายามที่จะช่วยเหลือผู้หญิงคนนี้
โดยขณะที่เด็กผู้หญิงคนนี้วิ่งอยู่นะร้องไห้อยู่เนี่ยนะครับ
ปรากฏว่ามีผู้ชายวัยหกสิบปีขี่รถจักรยานยนต์ตาม

ตัวผู้หญิงขออนุญาตใช้นามสมมุตินะ

นางสาวนัทที่ร้องไห้ตลอดเวลาแล้วก็วิ่งไปแบบนี้คุณ
บอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสพบางปะกง

เพราะว่ามาอาศัยอยู่กับนายสุพศ

อาศัยอยู่ได้สี่วันเพื่อมาหางานทำ
ทุกวันลุงจะมาแตะเนื้อต้องตัว
พยายามลวนลามหลายต่อหลายครั้ง
จนกระทั่งเมื่อวานนี้
สบโอกาสที่ไม่มีใครอยู่บ้าน

ลุงเรียกให้ไปทำกับข้าวให้

ทำอนาจารย์ขอมีเพศสัมพันธ์

แล้วก็วิ่งหนีออกมาร้องห่มร้องไห้ออกมา
พร้อมโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งประสานตำรวจท้องถิ่น
มาช่วยเหลือจนตำรวจมาเจอ
เธอวิ่งอยู่กลางทางที่เส้นมอเตอร์เวย์

ขณะที่ลุงเองให้การกับเจ้าหน้าที่ว่า

ช่วงปีใหม่ได้กลับบ้านที่จังหวัดมหาสารคาม
แล้วญาติฝากตัวของหลานคนนี้

วันเกิดเหตุเห็นว่าหลานสาวยังไม่ได้กินข้าวกินปลา
จึงเรียกให้มากินข้าวเท่านั้นเอง

อยากกลับบ้านอยากกลับบ้าน

ลุงเองก็เกรงว่าหลานสาวจะได้รับอันตราย
ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์มาตามกลับบ้านเท่านั้นเอง
ไม่ได้มีอะไรแล้วก็ไม่ได้ทำอนาจารย์อย่างที่หลานบอก
แต่ทีนี้ตำรวจต้องพาตัวของนางสาวนัทไปตรวจร่างกาย
ที่โรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ด
แล้วก็ต้องควบคุมตัวนายสุพศผู้เป็นลุงไว้ก่อนในเบื้องต้น
ตำรวจก็ได้แจ้งข้อหาทำอนาจารย์

และอาจจะแจ้งข้อหาเพิ่มภายหลัง
ขณะที่ตัวลุงเองให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
แต่ว่าผลจากการตรวจร่างกายมันก็มีออกมานะครับ
ตำรวจเขาก็มั่นใจในหลักฐานของเขานะครับ